คุณผู้ชมคะสายตรวจโซเชียลน้องเฟื่องมาแล้ว
ให้มาเล่ากันต่อเลยสำหรับประเด็นรถแจ๊สสีขาว
ที่ชักปืนออกมาขู่กันค่ะ อืมใช่นะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นต้องสวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะคะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณผู้ชมเจอกันกับเฟื่องแบบนี้นะคะ
มีเรื่องราวบนโลกโซเชียลมาอัปเดตกันมากมายเลยทีเดียวนะคะ
เรื่องแรกก็อัปเดตอย่างที่พี่มิ้นบอกไปนะคะ
กรณีรถแจ๊สสีขาวเมื่อวานนี้โอ้โหแล้วก็โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอมีการเอาปืนออกมาขู่ด้วย
ยิงขึ้นฟ้ายิงเข้ารถ ใครเห็นก็ตกใจนะคุณ
ใช่แล้วก็มีรถกระบะไปชนด้วยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยตอนแรกเนี่ยเป็นฝ่ายรถกระบะที่เข้าไปแจ้งความ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเป็นรถแจ๊สก็มาแจ้งความเช่นเดียวกัน

จากกรณีที่นายอัศวเดชฉลาดแหลมอายุ สามสิบแปด ปี
พร้อมด้วยภรรยาได้เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์
กับร้อยตำรวจเอกฐานทิพงศ์แดนราศี
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางแก้ว สมุทรปราการ
ทะเบียน สี่กไก่นหนู สามหกเก้าหนึ่ง กรุงเทพค่ะ
ขับขึ้นมาพยายามจะแซงขึ้นทางด้านซ้าย
แต่ว่าตัวเองไม่ยอมก็เลยทำให้ชายคนที่ขับรถเก๋งดังกล่าว
ไม่พอใจเปิดกระจกออกมาพร้อมใช้อาวุธออกมาข่มขู่

แล้วก็มีการขับรถปาดกันไปปาดกันมาหลายครั้งบนถนนบางนาตราดนะคะ
จากนั้นก็ได้ไล่ติดตามรถเก๋งคันดังกล่าวไปก่อน
ก็ ก่อนที่จะตัดสินใจนะคะพุ่งชนเข้ารถของผู้ก่อเหตุค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะนายนัทวุฒิพวงทองแคร์ค่ะอายุ สามสิบสอง ปี
ก็ได้เดินทางเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเข้าปากคำ พร้อมด้วยอาวุธปืนบีบีกันนะคะ
ส่วนสาเหตุนายณัฐวุฒิอ้างว่าถูกรถคู่กรณีชนท้ายก่อนรถเนี่ยจะเสียหลักนะคะ
ทำให้เกิดความโมโห จึงชักปืนขู่คู่กรณี แต่ก็พบว่าคู่กรณีก็ขับรถไล่ตามแล้วก็ชนเขาหลายครั้ง
ตัวเองก็เลยยิงปืนขู่ไปสองนัดแต่ก็กลับถูกคู่กรณีขับไล่ชนอีกค่ะ
นอกจากนี้นายณัฐวุฒิก็ยังอ้างว่าคู่กรณีเนี่ยมีการบอกว่าใช้อาวุธปืนไล่ยิงใส่ตัวเองก่อนด้วย
พร้อมเป็นเจ้าทุกข์ในฐานะผู้เสียหายแจ้งความร้องทุกข์ว่าคู่กรณีทำให้เสียทรัพย์ค่ะ
ขี่เขาเข้ามาเร็วผมก็หลบซ้ายเขาครับแล้วพอเขาแซงเขาเขาแซงผมตบซ้าย ผมผมผมตบซ้ายครับให้เขาแซงครับเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมแซงเขาจอด เขาจอดผมบอกพี่พี่ไปก่อนเลยครับ เขาไม่ยอมไปเขาจอดเปิดตกเขาก็เลยผมบอกเริ่มผมเขาก่อนแล้วครับพี่ผมขี่ไปผมขี่ไปเรื่อยไปเขา อหลบซ้ายเขาไม่ให้แซง ยู่ดีเขาก็ ขี่พุ่งมาเลยผมชนผมชนผมกระเด็นเลยครับ รถตกไปเรียบประตูพังไปเลยครับประตู
เบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาต่อนายณัฐวุฒิความผิดข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
ขับรถประมาทหวาดเสียวโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
แล้วก็จะได้เชิญตัวนายอัศวเดชฉลาดแหลมคู่กรณีมารับทราบข้อกล่าวหา
ว่าขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย
แล้วก็ขับรถประมาทหวัดเสียวโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
พร้อมควบคุมตัวคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
สรุปแล้วยิงกันทั้งคู่เลยเหรอ?
เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งก็มีการยิงเหมือนกัน
ก็เลย ชนก่อนปาดไปแต่ที่คลิปที่เราเห็นเมื่อวานเนี่ยคือปาดกันไปปาดกันมา
ใช่แล้วก็ เห็น ชัดๆแหละว่า อ่ามี ปืนออก มา แล้วก็ คัน ขาว ชักปืนมา
ยิงขึ้นฟ้าสองนัดถูกยิงใส่รถอีกหนึ่งนัด
ใช่ แต่ก็บอกว่ารถกระบะก็เห็นหลายจังหวะเหมือนกันที่ชนปั้ง ปั้ง ปั้ง ไม่ได้รอบเดียว อืม
เห็นไหมคลิปที่ออกมาเราตัดสินไม่ได้จริงนะ
คือมันต้องรอฟังเรื่องให้แบบเป็นวงกลมให้รอบด้านก่อนก็เป็นว่า
คุณตำรวจคะ เป็นหน้าที่ของคุณตำรวจแล้วกันที่จะเป็นคนตัดสินนะว่าจะทำยังไงต่อ
ต้องดูพยานหลักฐานให้ครบทุกมิติเนาะ